คุณยายอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีที่อยากฉีดวัคซีนที่หนองบัวลำพู
ได้ฉีดแล้วได้ฉีดแล้วคือปัญหาตอนแรกเนี่ยท่านไม่มีบัตรประจำตัวประชาชน
คราวนี้เนี่ยเขาทำบัตรบุคคลไร้สัญชาตินะฮะจะได้ฉีดวัคซีนไปก่อน
แล้วบัตรประชาชนทำไงอะเขาตรวจ ดี เอ็น เอ แล้ว
เดี๋ยวจะได้ทำบัตรประชาชนแล้วโอ้โหดีใจกับคุณยายจริงฮะ
คุณยายบุญชามัดอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีนะครับชาวบ้านโคกง่วยหมู่สามตะบนบ้านพร้าว
อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูที่ทีมข่าวเราเคยนำเสนอไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ
หลังจากคุณยายเนี่ยร้องเรียนบอกว่าโอ้อยากจะฉีดวัคซีนโควิดอะนะ
แต่ไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนจึงไม่มีสิทธิรวมถึงสวัสดิการของรัฐ
ทุกอย่างไม่เคยได้รับการช่วยเหลือแล้วก็เคยไปขอที่อำเภอนะ
ผมไม่น่าเชื่อฮะยุคนี้ไปขอให้ทำบัตรประจำตัวประชาชน
ไปพิสูจน์อะไรแบบนี้รอแปดปีแปดปีเงียบกริ๊บ
ไม่เคยมีใครติดต่อท่านกลับมาอีกเลยทำไมอย่างนั้นนะนะ
เมื่อวานนี้ต้องแสดงความดีใจกับคุณยายบุญด้วยนะครับ
เพราะท่านได้รับการฉีดวัคซีนซีโนแวคเข็มแรกแล้วนะฮะ
โดยใช้บทขออภัยฮะบัตรคนไร้สัญชาติไปก่อนนะครับ
ซึ่งคุณยายเนี่ยยืนยันว่ายังไงยังไงก็อยากได้บัตรประจำตัวประชาชนนะ
นะ ดีใจก็ว่าดีแค่ไหนล่ะ อีกเอาอีกอยู่นี่บัตรนะ อยากได้บัตรอีกอยู่ โอ้ จ้ะ เอาบัตรแค่บัตร
หนองบัวลำพูคนปัจจุบันเล่าบอกว่า
อำเภอเข้ามาตรวจสอบเรื่องราวของคุณยายบุญนะ
ตั้งแต่เย็นวันที่สิบเจ็ดกันยายนใช้เวลาสองวันแค่นั้น
ตรวจสอบประวัติสอบสวนพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
แม้ยายบุญเนี่ยจะจำได้ว่าโอ๊ยเคยทำนะเคยทำนะ
บัตรประจำตัวประชาชนทำตอนอายุสิบเจ็ด
แต่บัตรมันหายมาห้าสิบกว่าปีแล้วเนี่ย
อีกทั้งจังหวัดหนองบัวลำพูนี่นะครับ
แยกจากอำเภอหนองบัวลำพู
จากจังหวัดอุดรธานีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นู่นนะครับ ครับ
แล้วก็ยากที่จะสืบค้นหาหลักฐาน
แต่จากการสืบค้นพยานบุคคลยายบุญเนี่ยนะ
หลานมีหลานอ้าวได้สบายแล้วล่ะนะครับ
ก็เลยสามารถจะหาความเกี่ยวพันธ์ทางสายเลือด
อีกไม่นานรู้ผลปั๊บนะครับก็เอาไปทำบัตรประจำตัวประชาชนได้
ตอนนี้ก็ใช้บัตรคนไร้สัญชาติไปแทนก่อน

ขณะที่นางสาวจรัสพรชนะสุภบวรนะครับ
ท่านเป็นพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหนองบัวลำพูระบุว่า
เมื่อคุณยายมีหลักฐานทางบุคคลเบื้องต้น
คือบัตรคนไร้สัญชาตินะครับพมก็ช่วยเหลือได้
อะไรได้บ้างอะถุงยางชีพเอาไปก่อนนะครับ
พมร่วมกับกาชาติจังหวัดมอบให้
แล้วก็ช่วยเหลือเงินเบื้องต้น สามพัน บาท
สำหรับสวัสดิการช่วยเหลือผู้สูงอายุนะครับ
บตแจ้งบอกว่ายังไงยังไงก็ต้องรอหลักฐานยืนยันบุคคล
ที่มีเลขประจำตัวสิบสามหลักนะฮะจึงจะทำได้
ตพร้อมจะช่วยเหลือเรื่องสวัสดิการต่างนะครับ
คุณยายสบายใจได้นะฮะ
ก็เป็นสิทธิ์พึงมีที่คุณยายควรจะได้อยู่แล้ว

ก็รอบัตรประชาชนตัวจริงไปก็แล้วกันครับ